คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้
คนงานอู่ต่อเรือช่วยกันจับเจ้าตัวอะไรรู้ไหมคุณ

มันว่ายน้ำข้ามทะเลแล้วมาแอบขึ้นเรือสปีดโบ๊ท

เดาไม่ถูกไปดูกันเรื่องวุ่นๆบนเรือสปีดโบ๊ท ค่ะ

อืมเจ้าหมูหริง
คุณผู้ชมหมูหริ่งหรือว่าหมูดิน
นี่ฮะผู้ชายสามคนต้องช่วยกันจับเจ้าตัวเล็กนิดเดียว

คือได้รับแจ้งจากคนงานอู่ต่อเรือบ้านริมชนหมู่เจ็ด

บอกว่าพบสัตว์รูปร่างแปลกประหลาด
คล้ายหมีตอนแรกมองไกลคล้ายหมี

ว่ายน้ำข้ามทะเลมาแอบขึ้นไปหลบซ่อนตัวบนเรือสปีด

คนงานต้องจับเอาไว้ในถังเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

แต่จังหวะที่เจ้าหน้าที่เอามันออกจากถังคุณ

แต่ก็ไปติดเชือกแบบนี้ติดอวนแบบนี้นะ
มันก็สู้ครับพยายามที่จะสู้เต็มที่
แต่สุดท้ายก็เหนื่อยไงคุณสิ้นฤทธิ์นะฮะ

เพราะว่าเล็บของหมูริงหรือหมูดิน
เล็บมันยาวมันก็ขวนใส่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมเอาไปอนุบาล
แล้วก็เอาไปส่งคืนป่านะคุณนะ
แต่ทีนี้หมูดินหรือหมูหริ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
สามารถปรับตัวอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย
ป่าดิบป่าไผ่ออกหากินกลางคืน

นิสัยดุร้ายและเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แต่เหตุฉะไหนมันถึงหลุดมาแถวนี้
ว่ายน้ำลงทะเลแล้วก็อย่างคุณ

จนกระทั่งต้องจับมาแบบนี้นะครับ